คุณผู้ชมไปดูเรื่องลี้ลับกันหน่อยสิ
เจ้าของบ้านคนหนึ่งไปซื้อของ
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ในบ้าน

จากมอเตอร์ไซค์กลายเป็นจักรยานค่ะ

แล้วก็มีการทิ้งจักรยานให้ดูต่างหน้าไง
นี่ค่ะคือเจ้าของมอเตอร์ไซค์ที่หายไปนะคะ
นางจันทิพย์ศรีวิจัยอายุห้าสิบปี

เขาบอกว่ามอเตอร์ไซค์หายค่ะ
คุณตำรวจฮอนด้าเวฟสีดำแดง
ทะเบียนกไก่ขไข่เจ็ดสี่แปดหนึ่งจังหวัดตาก
เธอบอกว่าไปธุระข้างนอกมา
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดในบ้าน

ก็เห็นว่าเข้ามาในบ้านของตัวเองแล้วไงคุณ

แต่ถึงแม้อยู่ในบ้านอย่าชะล่าใจนะฮะ นี่แหละค่ะ
ที่มันแปลงร่างกลายเป็นจักรยานสีส้ม
แถมมีถุงสีเขียวแขวนเอาไว้ให้ดูด้วย

พี่สะพ้ายที่อยู่ข้างบ้านเขาเดินมาถามว่า

ตำรวจให้มาตรวจสอบสำรวจรอบบ้านก็เจอจักรยานคันสีส้ม
เมื่อสักครู่นี้ค่ะก็เข้าใจว่าคงเป็นของคนร้ายแหละ
ครับพอไปสอบถามนายน้อยวงน้อยคนเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เป็นเจ้าของร้านขายของชำอยู่ห่างบ้านเกิดเหตุประมาณสองร้อยเมตร
เขาบอกว่าเอ้ยจักรยานคันนี้เขาเพิ่งเห็นเอง
ครับมีคนร้ายคล้ายชาวกะเหลี่ยงเนี่ย
ขี่จักรยานคันนี้มาซื้อเครื่องดื่มชูกำลังที่ร้านเขาหนึ่งขวด
น้ำส้มอีกหนึ่งขวดแล้วก็ขี่ออกไป ครับ
สงสัยจะเป็นคนนั้นแหละเพราะว่าทิ้งจักรยานเอาไว้นี่ไงนี่ไงเห็นไหม
ตรวจกล้องวงจรปิดก็เห็นภาพเขาบอกนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
หมู่บ้านนี้มอเตอร์ไซค์หายไปสามคันแล้วอะ
ช่วยหน่อยเถอะตำรวจจับให้ได้หน่อย
มอเตอร์ไซค์ก็เครื่องมือทำมาหากินเหมือนกันนะ
นี่ยังอุตส่าห์เอาจักรยานมาแลกจักรยานยนต์
ตำรวจก็บอกว่าโอเคตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วเดี๋ยวจะจับตัวให้ได้